สวัสดีค่ะ เบอร์รี่หญิงจุฑารัตน์นะคะ
ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป
บาย